ท่านผู้ชมครับเรื่องที่บ้านหลังที่อ่างทองที่เป็นอมพลึกอมภาษณ์กันเกือบยกครัวนะ
เรื่องนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ ใช่ค่ะ
มุมหนึ่งก็ต้องดูทางหลักวิทยาศาสตร์หลักทางการแพทย์ด้วย
แต่บ้านหลังนี้เขาบอกโอ้โหอยากให้หมอปลาช่วยดูเหลือเกินนี่
หมอปลาไปแล้วนะฮะช่วงค่ำนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะฮะ
แต่ว่าย้อนดูก่อนนะต้นเรื่องเนี่ยครอบครัวนี้อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหลังนี้ฮะพื้นที่หมู่สี่ตำบลสามงามอำเภอโพทองนะครับ
บ้านหลังนี้เป็นของบ้านของยายฉลวยสนทิพงศ์
คุณยายฉลวยอายุแปดสิบสองนะฮะนี่คือสภาพในบ้านนะครับ
คุณยายฉลวยอยู่กับลูกหลานอีกห้าคนนะ
ปรากฏว่าในบ้านเนี่ยนะมีสี่คนเป็นอำมพลึกอำมภาษณ์นะครับ
นี่ครับแต่ละคนนะฮะ คุณยายก็ต้องช่วยกันดึงนะครับ
ยายฉลวยสนทิพงศ์นี่เป็นอำมพลึกนะเดี๋ยวดูนะฮะ
แต่ละคนนะครับนางสมพิษสนทิพงศ์อายุห้าสิบ
เป็นลูกสาวยายฉลวยเนี่ยนี่ก็เป็นอำมพลึกค่ะนะ
นายสำรานสว่างแสงอายุเจ็ดสิบแปดสามีของนางสมพิษนี่ก็อำมพลึก นะ
ทุเรียนทองบุญอายุสี่สิบแปด เป็นลูกสาวนะของยายฉลวย
เป็นน้องสาวของนางสมพิษนี่ถึงขั้นเป็นอัมพาต นะ โอ้โห

นางสาวธนพรทองบุญอายุยี่สิบสามเป็นหลานสาวของยายฉลุยคนหนึ่งนะฮะ
ไม่เป็นอะไรนะแต่คลอดลูกนะเพิ่งคลอดได้เดือนเดียว
ลูกออกมาเนี่ยเป็นลูกชายมีอาการผิดปกติ
เหลืองน้ำหนักน้อยไม่แข็งแรง
ก็เลยสร้างความแปลกใจให้กับคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนบ้านมาก
ว่ามันเกิดอะไรเป็นอย่างนี้กันทั้งครอบครัวเกือบยกครัว
เพื่อนบ้านก็บอกมันแปลกอะก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเอ๊ะทำไมบ้านนี้ป่วยกันหมด
คืออำมพลึกอำมภาษณ์นี่มันก็อาจจะต้องไปดูทางหลักวิทยาศาสตร์
แต่ว่าเด็กเกิดมาเดือนนึงตัวซีดตัวเหลืองน้ำหนักน้อยเนี่ย
อันนี้ต้องไปหาหมอนะคือมันมีเรื่องของเรื่องแรกเกิดอะไรพวกนี้ด้วยนะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ฮะยายฉลวยเนี่ยแกบอกว่าเอาย้อนไปอย่างนี้นะ

หลังจากแต่งงานกับสามีเนี่ยนะก็มีลูกห้าคนนะครับ
ซึ่งคุณยายฉลวยเนี่ยตามคำบอกเล่ายายฉลวยนะฮะ
ภาพเหตุการณ์นี้นะที่เราให้ท่านดูเนี่ยนะครับ
คุณยายฉลวยบอกว่าแต่งงานกับสามีมีลูกกันห้าคน
แต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าทางฝั่งบ้านของสามีเนี่ย
เขาเลี้ยงผีผีโรงกันนะคือผีโรงเนี่ยลักษณะเป็นผีประจำบ้าน
ต้องเลี้ยงต่อกันเป็นรุ่นรุ่นแล้วต้องเส้นไหว้เขาทุกปีประมาณอย่างนั้น
ก็มีคนเข้าทรงเนี่ยมาทักนั่นแหละถึงรู้ว่าทางครอบครัวของสามีเขานับถือผีโรงนะครับ
แล้วก็แนะนำว่าต้องทำพิธีเส้นไหว้เขาทุกปีนะ
ในวันที่เป็นเดือนสิบสองข้างขึ้นนะแล้วต้องตรงกับวันพระหัสสบดี
ทุกปีต้องทำยายฉลวยบอกว่าก็ทำนะทางครอบครัวก็ทำมาทุกปีเส้นไหว้มาตลอด
แต่ทีนี้สามียายฉลวยเนี่ยแกตายไปแล้วนะ ก็เลยไม่ได้ทำต่อ
ตอนที่สามียายฉลวยยังอยู่เนี่ยก็ทำกันเพราะว่าผีโรงเขาเลี้ยงทางฝั่งของครอบครัวสามีเนี่ย
ทีนี้พอสามียายฉลวยตายไปทางฝั่งบ้านยายฉลวยก็ไม่ได้ทำต่อนะทีนี้ก็เริ่มแล้ว
อำมพลึกมั่งอมภาษณ์มั่งโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ
ตามความเชื่อเนี่ยผีโรงเป็นผีบรรพรุษของแต่ละบ้าน
บรรพรุษเนี่ยไม่ทำร้ายใครนะไม่ให้โทษใครดูแลคนในบ้านเป็นอย่างดีไม่ให้เจ็บป่วยเจ็บไข้
แต่ต้องกราบไหว้บูชา นะซึ่งประเพณีนี้เขาก็จะสืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้ว
ในหมู่ของคนที่เขาเลี้ยงนะโดยเฉพาะทางฝั่งของชาวมอญอันนี้ตามความเชื่อนะฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ เราก็เลยลงไปพื้นที่บ้านของยายฉลวยนะฮะ แล้วก็อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะครับ
บ้านไม้ยกสูงสภาพก็ทรุดโทรมแล้วนะครับ แหมและที่สำคัญเนี่ยนอกจากเรื่องของผีโรงที่ยายฉลวยกันเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่า บ้านอยู่ทางสามแพร่งด้วยนะฮะที่ติไปนะฮะ ไปนั่งคุยกับยายฉลวยแล้วก็ญาติญาติเนี่ยบ้านก็อยู่ทางสามแพร่งอีก นะ
ทุกคนในบ้านเนี่ยมีอยู่หกคนนะฮะติได้ไปเจอหมดนะฮะคุณติของเรานะครับมีสี่คนคือยายฉลวยนางทุเรียนนางสมพิษนายสำราน
อย่างที่เราเล่าให้ฟังนะฮะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ยายฉลวยบอกว่าสิบปีก่อนเนี่ย เริ่มจากยายก่อนยายนี่ป่วยแบบไม่รู้ตัวเลยนะ ไม่รู้สึกตัวเลยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลนานกว่าสัปดาห์แพทย์ก็บอกสาเหตุไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ หลังหายป่วยอาการก็เริ่มดีขึ้นเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้ แต่อยู่ๆสมาชิกในบ้านก็
ที่เขาบอกกันมาหมากพลูยาสูบข้าวตอกดอกไม้
ก็ทำแบบนี้ทุกปีมายี่สิบกว่าปี
แม้สามีจะตายไปเนี่ยนะแต่ก็ยังทำอยู่ ค่ะ
จนกระทั่งปีนี้ครอบครัวไม่มีเงิน
เนื่องจากนางทุเรียนลูกสาวยายฉลวยเนี่ย
เขาก็เดือดร้อนนะเศรษฐกิจมันไม่ดี
ก็ยังมาบอกนะนางทุเรียนมาบอกกับยายฉลวย
บอกว่าโอ้โหเนี่ยถ้าปีนี้เนี่ยครอบครัวเราเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีเงินเนี่ย
ไม่ต้องทำไหม ไม่ต้องทำเครื่องเส้นไหว้อะไรไหม

หลังจากนั้นไม่นานฮะแค่สามวันครับ

พอนางทุเรียนป่วยทางครอบครัวก็เลย
เอ๊ะหรือว่ามันเรื่องของผีโรงหรือเปล่า
ก็เลยไปจัดเครื่องเส้นไหว้ผีโรงนะ

ก็ตรงกับวันพระฤหัสสบดีข้างขึ้นเดือนสิบสองนะ
แล้วก็หารือกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
เออหรือว่าเรายังทำพิธีแล้วมันยังไม่ดีขึ้นนะ
อยากจะให้มีคนมาช่วยทำพิธีลักษณะปลดปล่อยดวงวิญญาณของบรรพบุรุษดีไหม
ไม่อยากให้คนในบ้านเนี่ยแบบต้องมารับผีโรงกันเป็นรุ่นรุ่นรุ่น
แล้วพอไม่ได้ทำเนี่ยต้องมาล้มป่วยแบบนี้กันอีก
เขาบอกว่าให้ไหว้ เขาจะได้มามารบมากวน
ฉันก็มีอะไรฉันก็ทำไหว้ทุกปี
ไม่ได้ขาดเลยตั้งแต่เขาบอกอะนะ
แต่ปีนี้มันอัตภัทไม่ค่อยมีตังค์ใช้
ก็บอกกับลูกว่า เราไม่มีลูกอินเดียทำไงกับเรา

ลูกคนนี้ก็บอกว่าทุเรียนก็บอกว่า
แม่ถ้าเราไม่มีเราก็หยุดมันก็ได้

เราก็บอกว่าไม่ได้หรอกลูกนะเราเคยไหว้ทุกปี
อยู่หลานก็มาจากแสวงหาก็เขาก็มา
เขาบอกแม่เดี๋ยวหนูหาตังค์มาซื้อเอง
ทีนี้เขาก็ซื้อมาของนั้นน่ะ
บางทีก็น้อยหน่อยบางทีก็มากหน่อย
ที่เขามาช่วยให้ไหว้ก็ไหว้ได้ไหว้ไป
ยังไม่รู้แน่ว่าเป็นเกิดจากอะไร
เราก็อยากจะรู้ว่าเป็นเพราะอะไร
หรือที่เจ้าที่เจ้าทางเขาเขานั่นเราว่าเป็นยังไง

ถ้าเขามีคนบอกเล่าเรานะเราก็ทำ
ตาม
คุณผู้ชมคะนางทุเรียนเนี่ยนะคะเปิดเผยกับติทีมข่าวของเรา
คือเปิดเผยทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าป่วยตั้งแต่เดือนตุลาคม
แล้วอาการสุดหนักลงเรื่อยตอนนี้คือเดินไม่ได้นะคะ

เธอก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเกี่ยวที่ไปลบหลู่ผีโรงหรือเปล่า
เชื่อว่าการที่คนในบ้านล้มป่วย
ไม่ได้มีสาเหตุจากผีโรงหรอก
ซึ่งคนที่ป่วยล่าสุดก็คือนางทุเรียน
ก็คือพูดลักษณะเหมือนลบหลู่จนเดินไม่ได้เนี่ยนะ

แต่ก็ไม่อยากจะคิดไงคะว่าเป็นเรื่องของผีโรง
แต่เธอก็กังวลว่าจะมีรายต่อไปอีกหรือเปล่า น่าจะเป็นเพราะเรื่องผีโลงเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องผีโลงแต่รู้สึกปีนี้ก็ไหว้เนี่ย คือเขาคุณอาเนี่ยเขาลั่นปาก
ไปก่อนว่าเขาไม่มีเงินเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นปีนี้ก็หยุดไปก่อนแล้วกันไม่ต้องไหว้ พออีกไม่ไม่สองไม่สองหรือสามวันเนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยล้มเจ็บไปเลย ก็ถือว่าเป็นหลังจากไหว้ ใช่ค่ะ เขาลั่นปากไปก่อนแล้วเขาก็เข้า
โรงพยาบาลก่อนหน้าที่เราจะไหว้พอนั้นหนูก็เลยรีบหาเงินมา
รีบหาเงินมามาไหว้แล้วเขาก็ซุดไปใหญ่เลย
ตอนแรกย่าเขาไม่รู้ว่าที่บ้านของตระกูลปู่
เขาเลี้ยงผีโลง และตัวเขาเองเจ็บเข้าโรงพยาบาล
โดยที่ว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไร โรงพยาบาลก็ไม่มีสาเหตุ
หาสาเหตุไม่ได้ความดันไม่มีเบาหวานไม่เป็น
ก็เลยปู่ที่อยู่บ้านในอะค่ะเขาเป็นร่างทรง
เขาก็เลยส่งให้เขาเลยบอกว่าตระกูลเขาเลี้ยงผีโลงไว้
แล้วพอเราทำเขาบอกมาเขาบอกมาว่ามีอะไรบ้าง
พอเราทำปุ๊บย่าก็ดีขึ้นแล้วเขาก็เดินได้
เดินไม่ได้เลยขยับตัวไม่ได้เลย ยังมีความรู้สึกอยู่ไหมครับ มีช่วงบนหรือทั้งตัวเลย มี แต่

คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มาดูสองมุม
มุมทางหลักวิทยาศาสตร์เรื่องของอาการเจ็บป่วยกันก่อน
คือคนในครอบครัวนี้นะคะส่วนใหญ่ก็คือเป็นโรคความดันโลหิตสูง
ก็เลยนำมาซึ่งเส้นเลือดในสมองตีบ
ก็เลยส่งผลให้เป็นอำมพลึกอมภาษณ์อันนี้ตามหลักเลย
ใช่เลยอย่างนี้ ตามหลักวิทยาศาสตร์นะ นะคะ
คือคนในครอบครัวเขาบอกว่า
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตการกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงหรือเปล่า
เพราะจริงแล้วถ้าถามว่าเขากินอะไรกัน
ก็กินน้ำพริกกินผักสดกินแกงส้ม

เขาก็เลยไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นจากหลักของวิทยาศาสตร์ตรงนี้
มันก็เลยไม่ไม่น่าจะใช่เขาก็เลยสงสัยแบบนี้นะ อืม
ทีนี้เรื่องของผีโรง
คือก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่ชัดเจนนะคะ
แต่ก็ได้ไปถามผู้รู้มาคือคนในครอบครัวก็ไปถามกันมา
ก็เป็นเรื่องของดวงวิญญาณบรรพบุรุษนะคะ
ในแต่ละปีจะต้องเส้นไหว้
ปกปักรักษาคุ้มครองคนในครอบครัว
แล้วก็ต้องเชิญดวงวิญญาณมารับเครื่องเส้นไหว้
แล้วก็ต้องนำของทั้งหมดไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านเป็นการทำทาน

ครับ หรือเป็นเรื่องของห่วงจุ้ยอะไรหรือเปล่าเออ
อาจารย์จุธามาศมณีฤทธิ์อาจารย์โงเห้งฮวงจุ้ย
ก็บอกว่าบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดเป็นเลขไม่ดีนะคะ
เป็นเลขเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
คนที่อยู่ในบ้านเลขที่นี้จะเป็นโรคร้ายหรือโรคที่ไม่ทราบสาเหตุ
โรคไม่ทราบสาเหตุนะคะ ไปเอ็กซเรย์หาสาเหตุก็มักจะไม่เจอนะคะ ใครที่อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะบ้านเลขที่ สามสิบเจ็ด เนี่ยจะทำให้เราอยู่ในบ้านก็ขัดแย้งทะเลาะกัน
นะคะมีโอกาสผ่าตัดอุบัติเหตุ มีวิธีแก้ค่ะค่ะ อาจจะใช้เลขเก้านำหน้านะคะ เช่น เขียนว่า เก้า สาม เก้า อย่างนี้นะคะเก้าหน้าเก้าหลัง
นะคะ ก็จะช่วยทุเลาเบาลงได้ค่ะ
ทีนี้ค่ะตามที่ครอบครัวเขาร้องขอเรื่องของหมอปลามือปราบสัมภเวสี
ไปที่บ้านยายฉลวยนะคะนี่ค่ะติก็
หมอปลาไปเลยพอไปถึงก็เข้าไปคุยกับคนในบ้านก่อนเลยนะคะ
แล้วทักเลยว่าถนนทางเข้าบ้าน ตรงกับประตูบ้าน
ตามหลักแล้วมันไม่ดีประตูกับทางเข้ามันไม่ควรจะตรงกันพอดี
มันหมายความว่าสิ่งชั่วร้ายจะพุ่งตรงเข้าไปในบ้านอันนี้หมอปลาบอก
ก็เดินสำรวจในบ้าน ไปคุยกับคนป่วยก่อนคนสมาชิกในครอบครัวที่ป่วย
แล้วก็ขึ้นไปชั้นสอง อืม ชั้นสองก็เคยมีการทำพิธีเส้นไหว้ผีโรงอะนะคะ
แต่สุดท้ายอะนะคุณผู้ชมหมอปลาเขาบอกว่าที่นี่ไม่มีผีโรงนะคะเนี่ยตอนขึ้นบันไดไปดู
หมอปลาบอกว่าก็ไม่ได้สามารถสัมผัสอะไรได้
ยืนยันว่าสาเหตุที่คนในบ้านป่วย

แต่เป็นเพราะบรรยากาศในบ้านที่มีคนป่วยหลายคน
คนในบ้านเครียดพักผ่อนน้อยก็เลยค่อยป่วยกันไป
ตามกันทีละคนสองคนน่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้
หมอปลาบอกอ๋อหมอปลาก็เดินสำรวจในบ้าน
คนในบ้านก็นำลูกกรอกหมูที่บรรพบรุษเลี้ยงไว้มาให้ดู
ในกล่องนี้ค่ะนี่แหละฮะบอกว่าเป็นลูกกรอกหมู
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวขอดูหน่อยซิก็ไม่ได้มีพลังงานอะไรอยู่นะ
หมอปลาแนะนำว่าไปทิ้งเอาไว้ในวัดดีกว่าอย่าเก็บไว้เลย
ค่ะ หมอปลาก็ไปดูอาการคนป่วยอีกรอบ ไล่ไปเริ่มจากนางทุเรียนค่ะ
แล้วก็ค่อยแนะนำวิธีการว่าแบบนี้มันควรจะกายภาพบำบัดนะ
เป็นเรื่องสำคัญนะและสำคัญมากเลย
หมอปลาบอกว่าไปพบแพทย์กันดีไหมล่ะ
ทุกคนในครอบครัวในบ้านที่ป่วยเนี่ยไปหาหมอเถอะ
จะได้ดูแลรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธี
ส่วนเรื่องของการแก้เคล็ดตามความเชื่อเนี่ยหมอปลาก็บอกว่างั้นแนะนำแบบนี้
ซื้อกระจกแปดเหลี่ยมไปติดเอาไว้ที่หน้าบ้านจะได้สะท้อนสิ่งไม่ดีออกไป
สมมุติอะ บ้านเรามีหกคนเนี่ย
อีกห้าคนมีความสุขไหมอะ มีไหม
เครียด เครียด
พอเครียดปั๊บบรรยากาศในครอบครัวดีไหมไม่ดี
คนสองคนสามก็เสี่ยงที่จะเส้นเลือดในสมองมันตีบหรือมันแตก
จริงไหม มันอยู่ที่บรรยากาศไง

ตามความเชื่อแล้วผมก็บอกคุณแล้วว่าคุณไม่ต้องไปเลี้ยงตามที่เขาทักหรอก
มันไม่เกี่ยวใช้กระจก จะแก้ได้ยังไงเอากระจกติดตรงหน้าประตูอะ
ตรงทางตรงเนี้ยให้มันสะท้อนออกไปเสียจบแก้แค่นี้และที่สำคัญนะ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
ต้องพาคนป่วยไปทำกายภาพแต่เมื่อกี้ผมจับเขาเขารู้สึกเจ็บ
หมอปลาก็เลยบอกว่ามันก็มีสองมุมเรื่องของตามหลักวิทยาศาสตร์สำคัญมาก
ต้องไปพบคุณหมอ ความเชื่อก็แนะนำได้ ถูกต้องฮะ
ตามเท่าที่สามารถทำได้อะค่ะ จริง ยังไงหาหมอก่อนดีกว่า นะหาหมอก่อน